คุณผู้ชมฮะแหม แพะฮะแพะมาเต็มเลยอยู่กลางกรุงเลยนะฮะ
ใครหนอใครเอาแพ้เหล่านี้มาปล่อยทิ้งไว้หลังสอนอสุทธิศาล
ตำรวจก็ต้องนั่งฟังเสียงแพะตำรวจ กำลังทำรายงานเรื่องอะไรนะจับโจรอยู่ เดี๋ยว อันนี้อันนี้ต้องพาดหัวข่าวว่าตำรวจจับแพะของจริง เอ้า เอ้าก็ไม่ใช่แพะเหรอก็ใช่อยู่นี่ ไง โอ้ยคุณอย่า ไปพลาดแบบนั้น
อันนี้ต้องพลาดหัวข่าวว่าตำรวจจับแพ้บอกจริง

มาทิ้งก็ไม่ได้สนใจอะไรแค่มองเข้าไปเฉยๆสักพักเอ้าในกองขยะทำไมได้ยินเสียงแพะแล้วดูไปดูมาเอ้าฝูงแพะมันค่อยๆโผล่ออกมาเลยตกใจฮะปล่อยไว้แบบนี้คงไม่ได้แล้วล่ะต้องตามหาเจ้าของนะครับอะฟังเสียงของพี่คนโพสต์นะฮะ สักพักได้ยินเสียงแพะร้อง สักพักได้ยินเสียงแพะร้องมันร้องดังเนาะมันหิวแล้วมันก็ร้องดัง

ทางเราก็มันได้รับผลกระทบเนาะมันมีเสียงมีทั้งกลิ่นมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือ มันน่าจะมีวิธีจัดการอะไรที่ดีกว่านี้ ในการที่จะแบบกำจัดพวกวัชพืชอะไรอย่างเงี้ยครับผม เออเนี่ยพี่เขาบอกว่าเราไม่รู้ที่มาที่ไปของแพะเหล่านี้ไม่รู้มาจากไหนจะตามหาเจ้าของกันยังไงนะ ทางเขตมาตรวจแล้วก็ ค่ะ